ดูข่าวนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้ก็ต้องมีสติเหมือนกันค่ะ
จอดรถหน้าบ้านเพื่อจะเปิดประตู
ทีนี้พอลงจากรถเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เกียร์พีไง
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นยังไงคะ
ครับ

เจ็บเหรอ เจ็บอะไรครับ โอ้ my god แพ้มัวแต่ดูที่มือถือใช่ไหม

เสียงเด็กอะอยู่ในรถน่ะ
เสียงผู้ชายในรถน่ะบอกว่าไม่ได้มัวแต่ดูมือถือมัวแต่จับลูก
และมันมีเรื่องของการใช้อุปกรณ์รถยนต์อีกเรื่องหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับระบบนี่แหละนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคนที่ขับรถเนี่ยเป็นคุณพ่อ
เขาก็เอามาโพสต์เอาไว้เตือนตัวเองด้วยเตือนคนอื่นด้วย
ซึ่งเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะบอกว่าเกือบฆ่าเมียตัวเอง

เขาบอกว่าเกือบฆ่าเมียตัวเองเพราะความประมาท
ถ้าไม่มีประตูบ้านมากั้นไว้หรือถ้าภรรยาไม่ถอยหลัง

แล้วขณะเกิดเหตุตอนนั้นภรรยาลงไปเปิดประตูรั้ว
ส่วนตัวผู้ชายที่เป็นคนขับเนี่ยมีลูกเล็กมาด้วยไงคะ
เขาก็หันไปจับลูกเล็กที่อยู่ที่คาซีส
จังหวะนั้นเองคือพอเอี้ยวไปจับลูก
เท้าน่าจะไปเหยียบพลาดไปแตะโดนคันเร่ง
รถมันก็เลยพุ่งไปแบบนั้นนะคะ
ทีนี้ตกใจแล้วไงแทนที่จะแตะเบรก
เหยียบคันเร่งซ้ำไปอีกรถมันก็เลยพุ่งไปเร็ว

บอกว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทกับอะไรก็ตาม
ต่อไปเนี่ยแม้กระทั่งรถจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ระบบเนี่ยระบบ auto stop เนี่ย
เขาก็บอกว่าจะเลิกใช้แล้วเลิกพึ่งพาระบบ
จะกลับมาพึ่งอะไรคะสติตัวเองค่ะ
ใช่ครับหลายคนอาจจะสงสัยระบบ auto stop เป็นยังไง

ก็มันจะมีนะกดปุ่มข้างเกียร์นะครับ
ให้เขาจอดอัตโนมัติเวลาที่พอเราเหยียบเบรกสุดแล้วนะ

ปุ๊บ แล้วเราก็ปล่อยเลยปล่อยเท้าเลย
มันจะเป็นระบบออโต้สต๊อปทันที

เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเท้าเข้าไปแตะคันเร่งปุ๊บ
มันก็จะเร่งเครื่องไปตามปกติ
ผมไม่เคยใช้เลยผมกลัว

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกไงเลิกพึ่งพาระบบจะไม่ใช้แล้ว

นะครับบางคันก็มีระบบนี้บางคันก็ไม่มี